คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุที่คนนำคลิปภาพมาแชร์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ
ที่เขาเอามาแชร์ไว้เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะถามความคิดเห็น
ว่าเหตุการณ์นี้ใครถูกใครผิดเป็นกรณีรถหกล้อนะคะ
เป็นรถบรรทุกดินไปชนกับรถจักรยานยนต์แล้วรถเขาล้มแล้วก็ขับทับเขาไปเลยอะ
ล้อหน้าล้อหลังทับเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ไปเลยจนคนวิ่งไปอะ
วิ่งไปดักไม่ให้รถบรรทุกอะหนี รถบรรทุกเขาบอกว่าเขาถูก
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาถูกไหมคะอย่างนี้
นี่ใช่ไหม เนี่ยชนเขาแล้วก็ทับเข้าไปเลยอะค่ะ
แล้วผู้หญิงที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะเขาบาดเจ็บเย็บสิบสองเข็มที่ข้อเท้านะคะ
ที่ศีรษะเย็บไปเจ็ดเข็ม นี่ยังดีนะที่แบบรถทับมันไม่ไปโดนอวัยวะสำคัญ
ไม่ได้แบบโอ้ไปทับหัวเขาไปแบบจนเขาเสียชีวิตนึกออกมา มันต้องดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนี่ยใช่ไหม
ก็คือจักรยานยนต์เขาก็ขี่ผ่านตรงจุดที่เป็นแยกพอดี เนี่ยตรงเนี้ย ค่ะ
ก็จังหวะรถบรรทุกรถบรรทุกออกมาจากฝั่งออกมาจากซอยพอดีตรงข้าม
อย่างนี้ค่ะ คือคุณก็ออกมาจากซอยอยู่แล้วไง
แล้วคุณก็เห็น ถูกต้อง คุณไม่ใช่ทางหลักอะ
จักรยานยนต์เขาจะขี่เลนไหนก็แล้วแต่แต่เขาอยู่ในถนนหลัก
แล้วคุณก็หนีด้วยอะค่ะแล้วคุณจะบอกว่าคุณถูกได้ยังไงคะ
ก็ถูกไงถูกมอเตอร์ไซค์ไง ครับ ทีมข่าวของเรา
ก็เลยเนี่ยต้องไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ
คนโพสต์เฟซบุ๊กคือนายราเมฆแพงเจริญอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำค่ะ
นายราเมฆบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับภรรยานะคะภรรยาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็โดนรถบรรทุกทับที่ข้อเท้าเนี่ยเย็บไปสิบสองเข็ม
ที่ศีรษะเย็บไปเจ็ดเข็มโชคดีเขาไม่เสียชีวิตนะคะดูสิถูกทับแบบนี้
คือคนขับเนี่ยก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันครับไม่มีใบขับขี่ด้วยแล้วก็ไม่สนใจด้วย
อ้างว่าก็รถหกล้อที่เขาขับเนี่ยมีประกันอยู่เดี๋ยวให้ประกันจัดการ
แต่คนโพสต์เขาบอกว่าอะก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันไม่อยากจะให้เรื่องวุ่นวายบานปลาย
ก็ยอมรับค่ารักษาพยาบาลค่าสินใหม่ทดแทนจากบริษัทประกันรวมกว่า สองหมื่นแปดพัน บาท
แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ต้องหยุดงานต้องมารักษาอาการบาดเจ็บที่บ้าน
ไม่ได้ทำงานเป็นเดือนนะคะ ขาดรายได้นะคะ ตัวสามีเขาก็ต้องรับภาระทำงานคนเดียว
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคนก่อเหตุที่ขับรถบรรทุกเนี่ยรถหกล้อเนี่ย
ก็จะไปบอกชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นว่า ภรรยาที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นคนผิด
รถบรรทุกไม่ผิดไปบอกทุกคนแบบนั้นอะ
เขาบอก ใช่ ใช่ ที่เขายอมหมดแล้วนะ แล้วนี่ได้มาแค่สองหมื่นแปดนี่นะ
อันนี้เป็นประเด็นที่เขาเสียความรู้สึกแล้วเขาก็น้อยใจ
เหมือนเป็นการซ้ำเติมกันทั้งที่เขาไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร
คือคนบ้านเดียวกันคือไม่อยากให้เป็นปัญหา แต่พอเขามาพูดแบบนี้ มันก็
แต่ก็คือมันเสียความรู้สึกนิดหน่อยเท่านั้นแหละมันมันมันไม่ได้อะไรมากมาย
ส่วนผู้บาดเจ็บนะคะชื่อว่านางสาวละมัยสิงหวารีอายุสี่สิบสี่ปี
เธอก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นขับรถจักรยานยนต์ไปตลาด
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะก็เห็นรถหกล้อคันนี้แหละ
กำลังชะลอความเร็วเพราะว่าออกมาจากซอยตัวเธอบอกว่าเธอขับมาทางตรงอะค่ะ
ทางถนนเส้นหลักก็เลยขับออกไปทันทีแต่ว่ารถหกล้อที่ขับออกมาจากซอยเนี่ย
ไม่หยุดรถเลยพุ่งเข้ามาชนแล้วก็ทับเธอซ้ำด้วย
ตอนนี้ยังภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา
เธอก็นึกย้อนหลังไปอะค่ะว่าโอ้โห ถ้าจังหวะที่รถหกล้อคันนี้ทับเธอเนี่ย
ถ้าทับหัวถ้าทับขาหรือไปโดนอวัยวะสำคัญเธอคงตายไปแล้วอะ
แล้วก็ไม่หยุดช่วยด้วยทับแล้วก็ไปเลยอะค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ทั้งคู่ทั้งตัวคนเจ็บแล้วก็สามียอมรับเงินสินไหม
รับค่ารักษาพยาบาลจากบริษัทประกันของรถหกล้อก็เพราะว่าไม่อยากจะให้เรื่องวุ่นวายบานปลาย
แล้วคนขับรถบรรทุกก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่เธอบอกว่าติดใจอย่างเดียวเลย
เที่ยวไปพูดว่าตัวเธอเป็นฝ่ายผิดอะพูดไปทั่วแบบนี้ค่ะ
รถหกล้อมาจากออกมาจากซอยนะตอนแรกก็จอดแล้วนะ
ทีนี้หนูคิดว่าเขาจอดแล้วหนูก็เลยจะไปไง
พอจะไปจริงเห็นคนขับบอกว่ามันมองแต่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ได้มองค่ะ
ก็เลยประสานงานกันเลย เขาก็เหยียบไปเลยอะ ค่ะ เขาชนเรายังไง
ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะจอดนะทีนี้เขาไม่จอดเขาก็วิ่งไปเลยอย่างเงี้ย
ทีนี้หนูปัดขาออกมามันก็ ฉลบ ดีนะไม่เหยียบขา
คือถ้าเหยียบอวัยวะส่วนไหนจะเป็นยังไง โอ้ยหนูก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
ก็ยังเสียวอยู่นี่ ถ้าเหยียบขาเนี่ยขาหักไปก็ไม่รู้จะทำไงอะ
ยังบวมยังเจ็บอยู่เลยเดินยังไม่ได้เลยเดินได้นิด
พ่อเขาไปบอกว่าเราผิด ลูกเขาไม่ผิดอย่างนี้นะ
แกก็เลยอยากรู้ว่าใครผิดแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าเราก็คุยกันจบแล้ว
คุยปรับเสียค่าปรับกันหมดแล้ว แต่ที่มันคาใจ แต่ไม่อยากมัน
ใจก็คือก็คือว่าอยากรู้ว่าใครผิดอย่างนี้นะคะ
เราแต่เราน่ะเราว่าเราไม่ผิดแต่พ่อเขาว่าเราผิด
เนี่ยประเด็นก็คือตกลงใครผิด
คือพอได้ยินทางฝั่งคู่กรณีที่ชนไปพูดกันแบบนี้
ก็เลยเอามาโพสต์หน่อยใช่ไหมก็ต้องมาถามสังคมหน่อยว่าตกลง
เออเฮ้ยนี่เราผิดเหรอค่ะทั้งทั้งที่ถูกชนเนี่ย
นี่โชคดีที่ดุดแค่ขานะ ค่ะเธอก็เลยบอกว่าอยากจะเตือน
คนขับรถน่ะนะคะว่าให้ใช้ความระมัดระวัง
ที่สำคัญถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ควรมีจิตสำนึกไม่ใช่ปล่อยไปเลยตามเลยไม่ใช่มาซ้ำเติม
ไม่ใช่ขับรถหนีก็ควรที่จะรับผิดชอบด้วย